โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเน็ตไอดอล

เป็นบุคคลเพื่อมีผู้มีความน่าเชื่อถือ
เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงต่าง

ล็อตแรกเก้ารายล็อตที่สอง สามราย
แล้วก็มีศิลปินดาราเน็ตไอดอล
เข้ามาให้ข้อมูลต่อตำรวจแล้วห้าราย
วันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา

เข้าไปพบกับตำรวจแล้วให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา

ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องรอดูนะฮะ
เพราะว่าตามหมายเรียกแล้วก็ต้องทยอย
เข้าพบพนักงานสอบสวนช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ
เขาจัดทำเป็นตารางไว้ให้เช้ากับบ่าย

ส่วนที่น่าจะมีมาเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อวานนี้
ช่วงบ่ายก็คือบ่ายสองโมงครึ่ง
ประชุมมาหนึ่งชั่วโมงนะคะได้ผลออกมา

น่าจะมีการแจ้งให้มีบุคคลเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ก็คือนายแพทย์ปิยพงศ์โหวิไลลักษณ์อายุ สามสิบสาม ปี หรือว่าหมอปอน
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามด้วยนะคะ
รวมทั้งนางสาวปวีนานามสงคราม
หรือน้ำพึ่งเทคมีเอาท์แฟนสาวของหมอปอน
เนื่องจากทั้งสองคนมีการรีวิวสินค้า
และในการรีวิวมีการบรรยายสรรพคุณอาหารเสริม

ร่วมกับนายกษิตวรชิงตันหรือหญิงย้วย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาสำคัญของคดีนี้นะคะ
ก็จะมีการเรียกเข้ามาพบภายในวันที่ สิบเอ็ด ขออภัย สิบเอ็ด พฤษภาคม

เพราะว่าหมอปอนหรือว่านายแพทย์ปียพงศ์
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม

มันส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นได้
เอาเป็นหมอนี่และเป็นหมอเรื่องความงามด้วยนะ
ก็จะต้องพิจารณาสินค้ามาก่อนด้วย
ซึ่งนี่แหละค่ะทั้งสามคน
ถือว่าเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารพศ สองพันห้าร้อย
ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
สรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
หรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

และการโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณ
เพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตรบอกแบบนี้
บอกว่าหมอปอนและก็แฟนสาว
เป็นที่รู้จักของประชาชนจากรายการ
รายการหนึ่งเกี่ยวกับการหาคู่ในรายการนะ
มีผู้ติดตามบนโลกโซเชียลจำนวนมาก
อีกทั้งหมอบอลยังเป็นบุคลากรทางการแพทย์
มีผลต่อการทำให้ผู้บริโภค
หลงเชื่อผลิตภัณฑ์ว่ามีความปลอดภัย
ตำรวจจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับเหล่าดารานักแสดงแหละฮะ
ทั้งนี้หมอบอเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
อาจจะเข้าข่ายความผิดจริยธรรมและจรรยาแพทย์จรรยาบรรณแพทย์ด้วยนะครับ
ต้องตรวจสอบและพิจารณาเป็นพิเศษ
ในด้านของใบประกอบวิชาชีพทั่วไป
และใบประกอบวิชาชีพเฉพาะทาง
ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่
หากไม่มีจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
เท่ากับตอนนี้โอ้โหก็ฟันไป
ศิลปินดาบราเน็ตไอดอลผู้มีชื่อเสียง

เพราะว่าถ้ามีหมอเข้ามาร่วมรีวิว
โฆษณาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน

แล้วคุณคิดดูผลิตภัณฑ์ลีนลดน้ำหนัก
มีทั้งหมอพยาบาลเพศัตริย์ที่เข้ามารีวิว
โดยใส่เครื่องแบบถือสินค้ารีวิวสินค้าเลย
การที่เราดูและเป็นผู้บริโภค
และกำลังมีปัญหากำลังคิดว่าตัวเองอ้วนเนี่ย
พอเจอภาพแบบนี้ขึ้นไปการตัดสินใจเนี่ย
มันก็ง่ายขึ้นนะเพราะเราค่อนข้างให้ความเชื่อมั่น

สัปดาห์นี้ก็จะมีดารานักร้องนักแสดงเข้ามา
ให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะเอาดูตารางกันสักนิดหนึ่ง
วันที่สี่เนี่ยนะคะสี่พฤษภาคม สิบนาฬิกานางสาวเจสซี่วาดนะคะ
วันที่ห้าพฤษภาคมสิบสามนาฬิกาคุณก้อยรัชวิน
วันที่ หกสิบสาม นาฬิกา นางสาวสกลรัฐหรือว่าโฟ
วันที่ เจ็ด พฤษภาสิบนาฬิกาก็นี่เราจะเข้ามาตามตารางนี้
แล้วก็ต้องดูตารางต่อไปคงต้องจัดกันเยอะแหละ
เพราะว่า ห้าสิบเก้า คนใช่ไหมสำหรับศิลปินดาบรา
แล้วก็วันนี้น่าจับตามองสามสิบเมษายน สิบสี่นาฬิกาบ่ายสอง
ออยจะแถลงข่าวพร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ยังแจ้งไปยังสมาคมแล้วก็ทางอุตสาหกรรมความงามต่าง
ให้สามารถเข้าร่วมรับฟังเพื่อเป็นความรู้ได้
เพราะออยอาจจะต้องแจ้งมาตรการเพิ่มเติม
และหากตำรวจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพรบอาหารและพรบเครื่องสำอาง
ออยพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ออยจัดสถานที่ที่ไหนนะ
ที่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
สถานที่นั้นเพียงพอสำหรับประชาชนเข้าไปฟังด้วยไหม

ว่าความรู้ที่ได้รับจากออยจะเป็นอย่างไรบ้าง
และจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของผลิตภัณฑ์
แล้วก็เรื่องของเลขจดแจ้งได้ถ่องแท้แค่ไหน
ขอเบื้องต้นเลยการตรวจสอบ
ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ด้วยเลขทะเบียนออยเนี่ย
เอาแบบถูกต้องทำยังไง
และจะรู้ได้อย่างไรว่าเราทานได้

บ่ายสองโมงนะ อย. เขาจะแถลงให้ได้ทราบกันนะครับ